ป่าเนี่ยเห็ดเยอะขนาดนี้เราไปดูกันนะว่าในตลาดเนี่ยเห็ดราคาเป็นยังไงช่วงนี้ไปดูค่ะ
ราคาของเห็ดมาเลยเห็ดฟางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม และเห็ดเข็มทอง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันบ้างสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ยังขึ้นราคาอยู่นะ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองจ้า
อะไรเนี่ยตรงนี้ อ๋อที่ลองเห็ด อะไรคะ อ๋อลองเห็ดลองเห็ด
เดี๋ยวเห็ดดินมันเปื้อน ยัดลงไปใส่ตะก้าต่อนะคะ